ไปชิงทองปั๊บจับปั๊บเลยนะฮะไม่ได้ใช้เงิน
ไม่มีเงินเลี้ยงลูกเก้าเดือน แล้วจากนี้ใครจะเลี้ยงลูกอะครับ อืม
นี่ฮะกล้องวงจรปิดนะครับในร้านทองโต๊ะกลางสามพราน
นะครับจังหวัดนครปฐมบันทึกภาพผู้ชายคนนี้ชัดเป๊ะ
เข้ามาทำทีขอดูทองรูปภัณฑ์พนักงานในร้านก็เอาทอง
ออกมาให้ดูแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนจะถ่ายรูป
แล้วก็เดินวนนะฮะไปหยิบถุงผ้าจากนั้นก็คว้าเอาทองรูปภัณฑ์
ที่ร้านเนี่ยหยิบมาให้ดูวิ่งหนีไปครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ไปนะไปก่อนนะไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งครับ
ของวันนี้นี่เองที่ร้านทองนะฮะโต๊ะกังสามพรานนะครับ
ตำรวจสพสามพรานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ถูกชาวบ้านกับตำรวจสายตรวจนู่นจับไว้ได้แล้วนะฮะ

จากการสอบสวนทราบชื่อคือนายกรพัฒน์เสตานุษย์นะครับ

ของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทสองเส้นรวมสี่บาท
มีปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ

ผู้ก่อเหตุรับสารภาพอ้างว่าตกงาน
แล้วก็ติดการพนันแล้วมีลูกเล็กด้วยเก้าเดือน

ตำรวจตั้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้ปืนและยานพานะ
นางสาวขออภัยครับนางขวัญตาจันสมบูรณ์
เจ้าของร้านทองเนี่ยบอกว่าตอนบ่ายสองนะครับคนร้ายมาที่ร้าน
ขอดูสร้อยสองบาทสองเส้นแล้วบอกจะขอถ่ายรูป
ส่งไปให้แฟนดูด้วยนะฮะแล้วก็ออกจากร้านไป
แล้วก็มาก่อเหตุวันนี้แหละนะครับทำทีมาขอดูทองอีกนะฮะ
นางขวัญตาบอกอีกว่าสามีของเธอกดกริ่งสัญญาณแจ้งเตือน
แจ้งเหตุแล้วก็วิ่งตามออกไป
ผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์นะครับที่จอดไว้ในซอย
แต่พลเมืองดีกับสายตรวจช่วยกันจับไว้ได้แม่